คุณผู้ชมค่ะไปดูเรื่องของโรตีโอ่งกันบ้าง
อยากจะให้คุณผู้ชมไปกินจริงเพราะร้านนี้เขาเด็ดอร่อยมากเลยค่ะ

มีชีสเยิ้มข้างในด้วยค่ะคุณ
ใช่ร้านนี้ชื่อร้านโรตีโอ่งเลยค่ะ เราดูกระบวนการทำ กินมากเลย
แล้วก็เอาไปแปะในโอ่งค่ะ

ตกแต่งแบบดูวินเทจนิดนึงนะสวยงามด้วยเหมือนกันนะคะ
ร้านนี้ทำมาแต่รุ่นแม่สู่รุ่นลูกนะคะ
มีหลากหลายเมนูค่ะมีโรตีแกงก็คือแป้งนานด้วยเหมือนกัน
อย่างที่น้องใบตองบอกไปนะคะก็เหมาะกับใครที่ชื่นชอบอาหารแนวอินเดีย
แล้วก็เสิร์ฟมาในราคาเบาจานไม่ได้ใหญ่มากทานพออิ่ม
เขาก็ทำให้เราเห็นแล้วก็ไปแปะในโอ่งเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ความร้อนความกรอบนอกนุ่มใน
หอมอร่อยมากจริงราคาแผ่นละสามสิบบาทเท่านั้นนะคะส่วนใครที่อยากจะกินนานชีส ต่อไข่ลงไป
ด้วยแป้งนานตามด้วยชีสเสิร์ฟมาร้อนถ้าแบบนี้อยู่ที่ห้าสิบบาท
ใครจะกินแป้งนานคู่กับแกงเนื้อเจ็ดสิบบาทนะแต่ถ้าใครไม่กินเนื้อก็มีไก่
มีผักมีแกงถั่วมีให้เลือกมากมายแล้วก็ร้านนี้เป็นฮาลานด้วย
ต้องมีสลัดแขกแน่เลยอันนี้ตอนแปะอย่างนี้ แบบนี้เลยแบบนี้เลย
คือวิธีการทำเหมือนแบบโรตีทางอินเดียค่ะเห็นไหม
คือไปทานร้านนี้นอกจากได้ทานแบบเหมือนกับต้นตำรับอินเดีย
เราก็ยังได้ประสบการณ์การทานที่น่าสนใจด้วย
ไปเลยอะ ร้านเปิดไม่หาได้ง่ายนะแบบนี้ในกรุงเทพ
ทุ่งครูเอาน้องใบตองนะร้านเปิดทุกวันนะเก้าโมงถึงทุ่มครึ่งค่ะ
ขอบคุณติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยนะคะคุณชุปปี้แคทเมนูค่ะ
อีกหนึ่งเมนูนะถ้าต้องไปนะนานเนยกระเทียม